หลายประเทศในยุโรปทยอยปิดเรือนจำเพราะไร้นักโทษ
แต่ประเทศไทยติดอันดับ หก ของโลก นักโทษล้นเรือนจำ